หึงโหดฮะชอบเขาแต่เขาไปชอบคนอื่นก็เลยโอ้โหแทงเลยฮะ
ใช่ค่ะเอามีดไปแทงเลยแล้วเหตุการณ์นี้นะ
คนที่โดนแทงก็เจ็บสาหัสค่ะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะ
คุณทางตำรวจสืบสวนที่สอนอเพชรเกษมเนี่ยไปจับกลุ่มตัวโอ้โห
นี่ต้องเบลอต้องเรียกว่าย้อมสีเพราะว่าเลือดเนี่ยเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าในโทนคนนี้อายุ สามสิบแปด ปีเขาเอามีดไปแทงนายนิรันดร์
อายุสามสิบหกปีจนเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ย
มีคนถูกแทงเกิดขึ้นที่หน้าร้านขายยาแถวบางแคร์ค่ะ
คนที่โดนแทงคือนายนิรันดิ์โดนแทงที่ท้องอะ
นี่ต้องรีบเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าโทนเนี่ยแทงนิรันดร์
แล้วโทนก็หนีไปตำรวจตามไปค่ะ
จนไปเจอตัวโทนท่าทางลุกลี้ลุกลน
แล้วตรงขากางเกงก็มีคราบเลือดอยู่

เจอมีดยาวฟุตหนึ่งซ่อนอยู่ที่เอวขวา

ของนายนิรันดิ์อยู่ในกระเป๋าสะพายของโทน

ถามว่าเพราะอะไรโทนไปก่อเหตุทำไม

แล้วไปชอบแฟนของนายนิรันดร์ อ้าว
แฟนของนายนิรันดิ์เขาขายกับข้าวที่ใส่บาทพระอยู่

พอนิรันดร์มาจัดร้านตอนตีห้าแฟนสาวมาเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม
ทีนี้โทนไปหึงเขาเฉยเลยหวงเขาเฉยเลย
ทั้งที่โทนไม่ได้เป็นอะไรกับผู้หญิงอะนะคะ
ทั้งคู่นะตัวนายนิรันดิ์กับแฟนสาวเขาก็คบหากันมาก็สักพักนึงแล้ว

ก็โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น

อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องโดนคือหยิบมือถือเข้ามาใช่ไหม

ไม่รู้วันดีคืนดีอยู่เราจะถูกแทงเมื่อไหร่นะ